ใครที่กังวลอยู่ว่าเข้าสู่ปีใหม่มาแล้วเนาะ

เออฉันเกิดปีชงไหมนะ
บางคนบอกชงบ้างไม่ชงบ้าง

บางคนงงไงว่าเราชงเฉียงไหม
แต่เราสองคนตอบคำถามนี้ไม่ได้
เพราะว่าวันนี้หมอไก่พพาธินี
จะมาตอบปัญหาเรื่องของปีชงค่ะ

เชิญค่ะหมอไก่เชิญค่ะ เอาล่ะ

ครั้งนี้พิเศษมากเลยนะคะต้อนรับตุดจีน

จะเป็นปีเสียคู่เรียกทรัพย์

ใช่ค่ะเน้นในเรื่องของแบบการเงินโดยเฉพาะเลยใช่
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมผู้โชคดีเดี๋ยวได้ดูว่าเป็นใครนะครับ
วันนี้เจอกับหมอไก่หมอไก่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของปีชงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ บางคนบอกว่าเอ๊ะตกลงปีหนูเนี่ยชงกับปีอะไรคะ อ่านะคะ
คืออย่างนี้ก่อนค่ะคือเราต้องอธิบายก่อนว่าปีชงเนี่ยมันคืออะไรค่ะ
เพราะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าปีชงนี่มันคือชงอะไรชงนี่ต้องมีแก้วไหม
ต้องมีต้องมีน้ำแข็งไหม
คุณชนะรู้สึกว่าจะชำนาญในเรื่องของการชงนะชงเก่ง
ชงกาแฟชงชาทุกเช้าชงกินเองตื่นเลย
ปีชงมันมีกี่แบบมันมีตรงเฉียงทะแยงอะไรยังไงไหมคะ

นะคะคืออย่างนี้ค่ะปีชงเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการปะทะเรื่องของตรงตรงข้าม
ซึ่งปีปัจจุบันเนี่ยก็คือปีชวด ปีที่ตรงข้ามกับปีชวดก็คือปีมะเมีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่ชงมีเพียงปีเดียวเท่านั้นก็คือมะเมีย
ที่เขาบอกอะไรชงเยอะแยะอะไรมันจริงมันไม่มีนะคะถ้าสมมุติว่าชงเยอะนี่อาจจะรวยได้นะ
แก้วหนึ่งห้าสิบก็รวยแล้วก็ชงเยอะอะไรอย่างนี้
โอ้อันนั้นน่าจะเป็นคนขายน้ำอะค่ะ ถึงจะรวย ครับนะคะอ่า
ก็คือขอบอกไว้เลยว่าปีชงมีแค่ปีเดียวเท่านั้น มี ก็คือปี
ปีมะเมียนะปีอื่นไม่ถือว่าชงนะคะไม่มีชงเฉียงทะแยงเอียงข้าง
จริงไม่มีนะตามหลักวิชาแบบว่าอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่มี
เห็นคุยกันเยอะว่าปีของฉันเป็นอย่างนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชงไม่มี
ไม่มีค่ะตามหลักวิชาไม่มี ก็คือตรงข้ามอย่างเดียวชงคือปีมะเมีย
แล้วคนที่เกิดปีมะเมียนี่ต้องมีการทำตัวยังไงบ้างเขาบอกว่าชงนี่ดีหรือไม่ดีกันแน่
ในปีชงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ แต่มันหมายถึงแรงนะ ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าดวงดีก็อาจจะรวยไปเลยก็คือดีแรงเลย
แต่ว่าถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังตัวสักนิดนึงนะคะ
แต่ว่าคนที่เกิดในปีมาเมียเนี่ยต้องดูด้วยว่าเกิดในช่วงไหน
เพราะว่าคือศาสตร์จีนเนี่ยค่ะคือเขาจะต้องดูในเรื่องของวันเปลี่ยนศาสตร์
วันเปลี่ยนศาสตร์ก็คือเหมือนกับว่าเข้าสู่ปีใหม่อย่างแท้จริง ครับ
ก็คือในช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์แต่ว่าบางปีมันจะมีโยกหน้าโยกหลังบ้าง
ประมาณวันที่สามกุมภาหรือว่าห้ากุมภาแต่ว่าเราประมาณประมาณ
ก็คือถ้าใครที่เกิดก่อนวันที่สี่กุมภาพันธ์ยังถือว่าเป็นปีเก่าอยู่
ก็คือยังถือว่าเป็นปีมะเสงอยู่
แล้วคือคนที่เกิดแบบนี้เนี่ยเราต้องมีการทำบุญหรือว่าทำตัวยังไงบ้างคะ

เรื่องที่คนที่เกิดในปีมะเมียอาจจะต้องระวังนะคะ
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นชงดีหรือชงไม่ดีอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพก่อนเป็นอันดับแรก
เพราะว่าพื้นฐานดวงของคนที่เกิดในปีมาเมียเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าตั้งใจในเรื่องของการทำงานมาก
ทำงานตลอดแม้ว่าวันหยุดก็ยังคิดถึงในเรื่องของงานอยู่ตลอดเวลา
ใช่เขาเรียกว่าทำงานมากจนเกินไป
จนบางทีก็ทำให้แบบว่าน็อตหลุด มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ก็อาจจะต้องระวังในส่วนนี้
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพวกอุบัติเหตุการเดินทาง
อาจจะต้องระวังในเรื่องของการขับรถเร็ว
หรือว่าไปในเส้นทางที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน

ใช่สำหรับใครที่เกิดปีชงอาจจะต้องระวังตัวมากหน่อย
มีสติเยอะหน่อยอย่างนี้ถูกไหมคะหมอไก่

บางคนบอกว่าปีชงนี่เงินจะเข้าเงินจะหาย

ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายมากกว่าปกติ
เรียกว่าเงินออกมากกว่าเงินเข้า นะคะ
ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการลงทุน
การเสี่ยงดวงหรือว่าในเรื่องของการให้คนอื่นเขาหยิบยืมเงิน
เขาไม่ได้มายืมเขามาขอนะ ขอเลยเหรอ
ก็คือเหมือนกับว่าคือถ้าเราให้ไปแล้วก็คือไปเลยคือไม่มาแล้วนะคะ
หรือว่าการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนระวังจะโดนเอารัฐเอาเปรียบ
ก็จะต้องคิดให้รอบครอบกันนิดนึงนะสำหรับคนที่ปีชงตรงก็คือมะเมียนี่แหละ
ค่ะ เอาล่ะแล้วก็คนที่เกิด ปีชงเนี่ย หรือว่าปีมะเมียเนี่ยแล้วมันยังมีปีอื่นๆที่ได้รับผลกระทบตามมาอีกไหม ได้ครับ อ่าก็จะมี

นะคะปีแรกเนี่ยก็คือคนที่เกิดในปีชวด

อ่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะปีนี้ก็ปีชวด

ทำไมฉันฉันทำไมถึงได้รับผลกระทบทั้งที่ก็เป็นปีของตัวของเขาเอง

นะคะคือในทางศาสตร์จีนเนี่ยเขาเรียกว่าไทยสวยเอี๊ยะมาทับดวง

ทับดวงก็จะเกิดอาการเหมือนคนมาโดนทับ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของพวกการงาน

แล้วไทยสวยเอี๊ยะเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่

ก็คือหมายถึงว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ
ก็เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยอุปถัมภ์ไม่ค่อยช่วยเหลือช่วยก็ช่วยไม่เต็มที่
ช่วยแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้กลางทางแล้วให้คุณเดินต่อเอง

อันนี้คือปีคักสำหรับปีชวดแล้วมีปีอะไรอีกคะ

ปีถอนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีที่แบบว่ามีเกณฑ์ทำงานแบบปิดทองปิดทองหลังพระ

นะก็คือเหมือนก็ทำดีแล้วก็ไม่มีใครเห็น

อ่านะถามว่ามีโอกาสที่คนที่เกิดในปีเถาะเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไหม

แต่ว่าคือต้องพยายามต้องลงมือทำต้องแบบว่าใช้เวลาเยอะหน่อยคือเหมือนกับว่าเราอาจจะทำครั้งเดียวแล้วมันอาจจะยังไม่สำเร็จต้องทำไปเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่องถึงจะสำเร็จนะคะ

จริงนะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะอีกหนึ่งปีก็คือ

คนที่เกิดในปีละกาเนี่ยเรียกว่าปีผัวนะบางคนฟังเพี้ยนเอ๊ะฉันจะได้แฟนในปีนี้หรือเปล่า

มีผัวเนี่ยเหมือนกับว่าโดนตบดังผัวนะคะก็คือเหมือนกับว่าจะมีปัญหาในเรื่องของพวกสุขภาพ
ร่างกายเจ็บป่วยอะไรพวกนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง
ปีนี้เราควรทำตัวยังไงถ้าเราเกิดในปีเถาะปีรกาปีชวด
ทั้งสามปีไม่จำเป็นต้องไปปัดตัวแก้ชง

เดี๋ยวเราจะมีวิธีบอกกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นติดตามต่อหมอไก่เนี่ยมีอะไรดีมาแนะนำอยู่แล้ว
ถูกต้องนะคะอดใจรอกันหน่อย
สำหรับคนที่เกิดปีที่ได้รับผลกระทบต่างเกี่ยวกับปีชง
แต่ไม่ได้เป็นคนชงได้รับผลกระทบ
ก็จะมีวิธีการต่างบอกนะคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนรอคอยแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้ตรวจดวงชะตากับหมอไก่นั่นเอง
จะได้รับนี่เลยด้านหน้าอันนี้คือ คู่เสริมสิริมงคลนะคะ ปีเสียคู่
จะเป็นใครเป็นผู้โชคดีนั้นไปติดตามดูกันเลย
นี่ค่ะสำหรับผู้โชคดีของเรา มาเลยค่ะ

มาเลยเห็นไหม มาแล้วผู้โชคดีของเราก็คือคุณชาญชัยธนดำรงกุลนะคะ
เกิด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถามมาเรื่องของการเงิน การงานชีวิตคู่ครอบครัวโชคลาภ
ครบเลย มาแน่นเลยค่ะ ครบหมดทุกอย่าง
ค่อยไล่ทีละเรื่องนะครับดูเรื่องของการเงินก่อน
เงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะในเรื่องของการเงินคุณชาญชัยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึง
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากในช่วงปีนี้นะคะ
ในช่วงปีนี้เหมือนกับว่าคุณชาญชัยจะวางแผนในเรื่องของการลงทุนหรือว่าเอาเงินไปช่วยเหลือใครบางคน
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายออกไปอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินสักนิดนึง
ว่าอาจจะต้องแบบว่าสำรองเงินเอาไว้หน่อยเพื่อความชัวร์
ใช้เงินอย่างมีสติกันนะครับแล้วนี่ต่อเลยการงานเป็นยังไง
การงานคุณชาญชัยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
แต่ว่าการเลื่อนขั้นครั้งนี้จะทำให้คุณชาญชัยเหนื่อยมากขึ้น
ใช่ค่ะก็คืองานเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้าง
เรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะเนาะก็ต้องคุยกันดีแต่เรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
พอได้เลื่อนแล้วเนี่ยงานมันก็ต้องเยอะขึ้นตามมาด้วยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
เรื่องของคู่ชีวิตล่ะฮะ เป็นยังไงคะ
เรื่องของคู่ชีวิตเนี่ยคุณชาญชัยเนี่ยมีเกณฑ์ได้คู่เหมือนแม่
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่ดูแลเหมือนแม่
อาจจะทำให้คุณชาญชัยรู้สึกว่ารำคาญสักนิดนึงเพราะว่า

คือได้คู่เหมือนแม่คือได้เพื่อนแม่อายุเดียวเท่ากันกับแม่
หรือว่าได้เมียที่ขี้บ่นเหมือนแม่เอายังไงแน่
อาจจะดูแลดีเหมือนแม่ก็ได้ไง

ชอบคิดอย่างนี้ค่ะหมอไก่ชอบคิดว่าผู้หญิงเหมือนแม่
ใครจะไปขี้บ่นเหมือนแม่ ไม่มีหรอกค่ะคุณชนะ
คุณคิดไปเองชอบว่าผู้หญิงว่าขี้บ่น
ผู้หญิงที่ไหนเขาขี้บ่นกันคะคุณ

อาจจะรู้สึกว่าแบบจุกจิกรำคาญ
เพราะว่าคนรักเนี่ยคือดูแลดีเกินไปเหมือนแม่ของตัวเอง

เหมือนแบบว่าได้แฟนเหมือนได้แม่อีกคนนึง

เขาใส่ใจเขาเป็นห่วงไงใช่ไหม

ก็คือต้องเหนื่อยกับเรื่องของครอบครัวตลอดเวลา

ในเรื่องของแบบการอาจจะส่งบุตรหลานเข้าเรียน

เอาล่ะก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเหนื่อยเพื่อครอบครัว
เพื่อคนที่เรารักนั่นเองนะ สู้นะคะ
และเรื่องที่คุณชาญชัยรอคอยนั่นก็คือ

ระวังในเรื่องของการลงทุนเสี่ยงดวงเอาไว้นะคะ

ก็อาจจะลงทุนเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอพออย่าลงเยอะนะคะ

ค่อยทีละนิดถ้าช่วงนี้ยังไม่มีก็เผาพักก่อนก็ได้เดี๋ยว
ช่วงไหนรู้สึกสบายใจขึ้นก็ค่อยลงทุนกันไป
รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนทุกอย่างทุกประเภทด้วยนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคุณชาญชัยนะ
มีสติแล้วก็มีความพยายามสู้นะคะ
ถึงจะบ่นเยอะหน่อยแต่ว่าก็รักนะตัวเอง
เอาล่ะนี่คุณชาญชัยถึงยังไม่มีโชคไม่มีลาบ
แต่วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีรับนี่ไปเลย
อ่าปีเสียคู่เรียกทรัพย์ นะคะ ค่ะ

ขณะนี้เหมาะกับการวางไว้บนโต๊ะทำงาน

เวลาวางนะคะครั้งแรกที่ได้ไปต้องทำการล้างหน้าปีเสียก่อน

ใช่ค่ะเพราะว่าคนเนี่ยจับมาเยอะแยะแล้วนะคะ
ก็คือต้องทำการเหมือนกับเบิกเนธก่อน
โดยการที่เอาน้ำสะอาดก็คือล้างบริเวณตรงหน้าปีเสีย
แล้วก็หันปีเสียเข้ามาหาตัวเรา
ก็คือทำทำทีทำทีละข้างทำทีละตัวครับ
จากนั้นก็คือให้เราบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
ก็คือให้เขารู้ว่าเราเป็นเจ้าของ

แล้วก็เวลาที่เรารูปเนี่ยก็คือให้เราเน้นรูปทางท้อง

ท้องนี่ก็คือหมายถึงเรื่องของโชคลาภ
ถ้าสมมุติว่ารูปหัวเนี่ยหมายถึงเรื่องของสติปัญญา

รูปด้านท้องนี่คือโชคลาภ

รูปปากเนี่ยคือหมายถึงว่าให้โชคลาภมันคายออกมา

สำหรับท่านที่ได้ไปคุณชาญชัยนะคะ

เป็นหนึ่งเซตเลยนะคะไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานนะ
สำหรับเรื่องของงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสแน่นอน

และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ
ทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะขึ้นโพสต์ไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย
คอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็เรื่องที่คุณอยากจะตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
เราก็จะคัดเลือกมาหนึ่งท่านผู้โชคดีแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์ด้วย

พรุ่งนี้ก็ห้ามพลาดเดี๋ยวหมอไก่จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการที่จะแบบปัดเป่าเรื่องไม่ดีออกจาก

ก็คือจะมีวิธีการแบบว่าแก้ชงแบบโบราณเลย
แบบโบราณเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ